มาถึงช่วงของกฎหมายคลายทุกข์ที่จะเจอกับทนายทุกวันพุธนั่นเองนะครับ
สัปดาห์จะมีเรื่องราวของกฎหมายที่คุณควรรู้
วันนี้หยิบยกประเด็นร้อนแรงกฎหมายทางโลกกฎหมายทางธรรมเป็นอย่างไร
เราอาจจะเป็นคาราวาสคนที่อยู่ทางโลกอาจจะไม่ได้สนใจว่ากฎทางธรรมเขาเป็นอย่างไร
แต่ว่าวันนี้มีกฎหมายที่เกี่ยวพันกันและเราควรรู้ด้วยนะครับ
ร้อนแรงไม่พอค่ะร้อนใจต่อด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่กับอาจารย์วสันต์ฝีมือช่าง
รองประธานเผยแพร่กฎหมายสภาธนายความ
สวัสดีอาจารย์ โอ้โหอาจารย์ สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
วันนี้นี่คือรวมหลายประเด็นเลยข้อกฎหมาย
ช่วงที่แล้วอาจารย์ได้ชมไปแล้วล่ะ
ร้องทุกข์มาบอกว่าร้อนใจเหลือเกินค่ะ
กรณีที่ในทุนเขามาซื้อที่
มาถมที่ดินเอ่ยมาทำกำแพงกั้น
แล้วก็อยู่หน้าตึกแถวสองฝั่ง
ปิดทางเข้าออกที่สัญจรมานานกว่า สามสิบ ปี
ตรงนี้เนี่ยชาวบ้านจะสามารถเรียกร้องอะไรได้
อาจารย์เห็นแล้วใช่ไหมเห็นภาพ แล้วครับ
ก็เรื่องทางเนี่ยนะครับ
ก็คือจริงแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องมีทางเข้าออก

นะครับก็คือทาง จำเป็น กับทางภาระจำยอม ครับ อื
ถ้าเป็นทางสาธารณะก็ไม่ต้องพูดอะไร
ทางสาธารณะทุกคนใช้ได้อยู่แล้ว ครับ
เช่นถนนหนทางอะไรต่างๆที่ใช้อยู่ที่เราใช้กันอยู่นะครับครับ
ทีนี้เมื่อเกิดปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องการปิดทาง
เจ้าของคนที่มาปิดเขาก็บอกว่าที่ตรงนี้มันโฉนดเขา
มาที่ของ เขานี่ เขาก็มีสิทธิ์ นะ เขาต้องว่าอย่างนั้นแหละ
ชาวบ้านก็บอกเอ๊ะฉันเที่ยวตรงนี้มาใช้ตรงนี้มาเนี่ยนะร่วม สิบยี่สิบ ปีแล้ว ครับ
ทีนี้การได้ทางมาเนี่ยนะครับ ค่ะ
ถ้าเกิดมีการเที่ยวมีการใช้กันโดยสงบโดยเปิดเผยแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ
เป็นทางพระราชจำยอมที่เกินกว่าสิบปีนะครับ
ต้องใช้เกินกว่า สิบ ปี อันนั้นก็จะได้ไปโดยทางพระราชจำยอม ครับ
นะครับ อันนี้ได้ไปโดยอายุความ แต่ถ้าเราซื้อเขานะครับ ค่ะ
หรือว่ามีข้อเงื่อนไขในการที่จะให้เขาจดทางพระราชจำยอมให้ ก็ได้ครับ
ก็ได้ อันนี้คือทางภาระจำยอมและทาง จำเป็นแล้วฮะ นะครับ ครับแต่ ถ้า ครับ
ถ้าทางจำเป็นคือที่ตาบอด ที่ตาบอดซ้ายขวาหน้าหลัง ครับ อืม
ถูกล้อมไปด้วยที่คนอื่นทั้งนั้นเลย ไม่มีทางใดที่จะออกสู่ถนนสาธารณะได้ ครับ ครับ
ถ้าจะออกได้ก็อาจจะข้ามแม่น้ำข้ามลำคลอง ข้ามอะไรที่มันลำบาก
หรือว่าข้ามภูเขา ชัน สูง สูงชัน อย่าง อย่างนี้เราลำบากแล้ว ไปไม่ได้โอ้ไปทาง อากาศอย่างนี้ อาจารย์ เออ ค่ะ เหาะมานะคุณ
ถือว่าเป็นที่ตาบอดแล้ว เมื่อเป็นที่ตาบอดกฎหมายเขาบอกว่า อืม
บอกว่าถ้าใคร เป็นที่ตาบอดไม่มีทางออกสู่ถนนสาธารณะ
แต่ต้องอยู่ในความเหมาะสมอย่าไปแบบว่าที่เขาเนี่ย
ผืนใหญ่ผืนสวยเราก็ไปตัดตรงกลางเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ หรือไม่ก็ขอแปดเลนเงี้ยไม่ได้นะ
ถ้าเกิดว่ามีที่ล้อมอยู่โดยรอบเจ้าของคนละที่คนละเจ้ากัน
แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็น เจ้าของที่โดยรอบไม่ยอมได้ไหม อืม
ไปเอาที่คนนู้นสิอย่ามาเอาที่ฉันเลย
ก็โดยรอบเราก็ต้องดูที่มันเหมาะสมที่ใกล้เคียงสะดวก
ที่เราจะออกไปสู่ถนน สาธารณะเราพิจารณาตรงนั้นได้ เออ ค่ะ
แต่เมื่อเราไปจัดการในเรื่องของทางจำเป็นแล้ว
ถ้าเกิดว่าทางฝ่ายนู้นเขาไม่ยอม เราก็ฟ้องศาลโดยใช้กฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย ครับ
ฟ้อง ทางฝ่ายผู้ที่เป็นเจ้าของก็อาจจะ ขอค่า ชดเชย ได้ อื ม
อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของศาล นะครับ ดุลพินิจของศาล
อาจารย์ครับอย่างที่ตลาดเก่าห้วยไคร้ยังไม่ตาบอดมากแต่เกือบจะบอดแล้วอาจารย์
เพราะว่าคนนายทุนเข้ามาซื้อแล้วเขาปิดกั้นมีเส้นทางหน้าบ้านอยู่แค่ประมาณเมตรหนึ่งมั้ง

เปิดประตูแล้วทำอะไรไม่ได้จากแต่ก่อนที่เคยทำได้เนี่ยตรงนี้ต้องฟ้องได้ไหม
ก็ต้องดูนะครับว่าประชาชนเขาใช้ประโยชน์ในทางนี้ โดยสงบโดยโดยเปิดเผยมา เป็นเวลาเกินกว่าสิบปีแล้ว นะครับครับอืม ครับอืม
ถ้านี่เมื่อกี้ดูแล้วก็สิบกว่าปีขึ้นไปแล้ว สิบเก้า ปีอะไรเนี่ย สามสิบแล้ว อันนี้ก็เกิดข้อโต้แย้งแล้ว ค่ะ สามสิบอ่า ครับ
เวลาจะออกจะเข้าเด็กนักลงนักเรียนหรือใครจะลดลงพยาบาล
หรือรถดับเพลิงจะเข้าไปเนี่ยมันจะลำบาก
ถ้ามาปิดกั้นหรือทำให้เกิดความไม่สะดวก
ขัดขวางตรงนี้นะครับเขาก็ไปฟ้องฉุกเฉินได้

อาจารย์ที่ระบุบอกว่าต้อง สิบ ปีขึ้นไป
ตรงนี้จำเป็นไหมคะว่าต้องมีเอกสารมายืนยัน
หรือว่าแค่เป็นพยานบุคคลเป็นชาวบ้านบอกกันมาว่า
เดินทางมาตรงนี้นานกว่าสิบปีแล้วก็พอ
ครับคือจริงเวลาพิสูจน์กันตรงนี้

แต่ถ้าเป็นทางจำเป็นเป็นทางที่พิสูจน์กัน
โดยที่เขาใช้กัน ส่วนมากก็จะเป็นแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ ครับค่ะ
หรือพยานบุคคลผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับผู้สูงอายุ

ตรงนั้นนะครับจะเป็นผู้มา เป็นพยาน มาเป็นพยาน

แฟนเพจของเรานะฮะร้องเรียนเข้ามาว่า
มีทางหลวงจะมาทำทางเข้าออกให้

ทางเดินร่วมกับดิฉันไม่ยอมให้ทางหลวง
ซึ่งที่ดินของฉันก็ยกให้ไปแล้ว
ดิฉันต้องทำอย่างไรให้ได้ทางเดินเข้าออกนี้
ทั้งที่อีกฝ่ายไม่ยินยอม

ทำยังไง คือเรื่องความยินยอม
เรื่องสิทธิ์เนี่ยเป็นแดนกรรมสิทธิ์นะ
สิทธิ์โฉนดสิทธิ์หนังสือ ที่ดินเนี่ยนะครับ ครับ
เป็นเป็นสิทธิ์ของใครของใคร นะครับ อ่าฮะ
เป็นทรัพย์สิทธิของของของส่วนตัว นะครับ ครับ

แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าไอ้ตรงนั้นมันเป็นทางที่จะต้องตัด
ที่จะต้องออกสู่ถนนสาธารณะ
หรือว่าประชาชนใช้กันเป็นถนนสาธารณะ
เขาก็อาจจะมีการเวรคืนนะครับ
ทางส่วนส่วนรัฐรัฐเป็นที่เป็นส่วนราชการ นะครับ ครับ
เช่นอบตหรือว่าส่วนราชการที่เขาต้องการจะสร้างถนนเนี่ยนะครับ
เขาจะมีกฎหมายของเขาครับกฎหมายว่าด้วยเวรคืน

มาดูเลยค่ะอีกหนึ่งคำถามจากแฟนเพจนะคะ

บอกว่าบ้านของดิฉันเป็นบ้านสวน
แล้วก็ต่อมารอบบ้านของดิฉันถูกในทุน
ซื้อเอาไว้ล้อมบ้านของดิฉัน

เพื่อที่จะทำถนนเข้ามาทำเป็นหมู่บ้าน
ดิฉันจะต้องทำอย่างไรถึงจะอยู่ในที่ดินแปลงนี้ได้
โดยที่ไม่ต้องขายให้กับนายทุน
ไม่ต้องขายหรือไม่ถูกกดดันครับ
คือเราเราอาจจะเป็นไข่แดงก็ได้ นะครับ เออ

คนนี้ไม่ยอมขายก็อาศัยว่าซื้อข้างนอกล้อมก่อน
พอล้อมแล้วทีนี้ก็จะปิดทางเขาหมด

คือเจตนาไอ้ตรงที่ว่าทางจำเป็นหรือทางที่จะออก
กฎหมายเขาให้อยู่แล้ว นะครับไม่ต้องไปเดือดร้อนนะครับ ครับ

มันก็ไปเข้าข่ายกับที่อาจารย์แนะนำไปเมื่อกี้เรื่องของทางจำเป็น
ใช่ครับถึงแม้ จะเป็นจัดสงจัดสรร เออ
หมู่บ้านจัดสรรในทุนมาจากไหนก็แล้วแต่ครับจะ
กฎหมายตัวนี้ก็ต้องยังคุ้มครองประชาชนอยู่ครับ

แล้วที่โดยรอบเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่เป็นหมู่บ้านปิดด้วย

ที่จะให้เปิดทางตรงนี้จะทำยังไงคะอาจารย์?
ก็ภายใต้เงื่อนไขกฎหมายเนี่ยนะครับจะ
จะไม่คุ้มครองชาวบ้านอย่างนี้ครับ ก็อ๋อ

ออเนี่ยชาวบ้านจัดสรรเขาไม่ยอมนะไม่ได้ครับ
เพราะมีการสู้คดีกันถึงศาลดีกาแล้ว

จะต้องทางจำเป็นจะต้องให้เขานะครับ
จะไปอ้างว่าเออเนี่ยเป็นการใช้ทางพวกนี้
เพื่อประโยชน์กับกับหมู่บ้านจัดสรรเท่านั้นไม่ได้ครับ
นะฮะแล้วก็ต้องคุยกันระหว่างเจ้าของที่
ใช่ครับกฎหมายจะถือตรงนั้นเป็นใหญ่ครับ
ครับหมดเรื่องราวที่เรื่องร้อนใจไปแล้วนะฮะ

ตอนนี้คณะสงฆ์เขาทำอะไรกันอยู่นะ

เป็นประเด็นขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ตลอด

แต่ว่าพูดถึงในภาพรวมมีข้อกฎหมายอะไรตรงนี้ไหมครับอาจารย์
ครับก็มีเรื่องพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ปีศูนย์ห้าครับ
นะครับแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับเรื่องศาสนา ครับ
ก็จะมีอยู่หลักๆอยู่ตามนี้
ทีนี้การที่ชุมนุมนะครับก็ต้องดูนะครับว่า
ถ้าเป็นพระเนี่ยนะครับ เพราะมันละเอียดอ่อน นะครับครับ
พระนี่ต้องมี ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย นะครับ ครับ
ยังไม่พอก็ต้องปฏิบัติตามกฎมหาเถรสมาคม ครับ
ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับนะครับ
คำสั่งของมหาเถรสมาคมด้วย
เพราะเป็นผู้ดูแลพระสงฆ์อยู่ครับ
อาจารย์ถามตรงพระกับคนทางโลกเนี่ย

หรือว่าต้องแยกฉบับแยกกฎหมายออกไป
กฎหมายการปกครองก็จะเป็นพระราชบัญญัติคณะสงฆ์
ปีศูนย์ห้าเนี่ยนะครับว่าต้องอยู่ยังไงนะครับ
จะมีกฎหมายบรรยัติไว้เลยนะครับ
ส่วนทั่วไป นะครับ กฎหมายแพ่งกฎหมายยาเหมือนกันหมดครับ ค่ะ อื

คือประชาชนประชาชนกับคณะกับพระสงฆ์นี่ก็ใช้กฎหมายเดียวกัน
อาจารย์ครับพระผลักคนคนผลักพระ
อันนี้พูดถึงในเหตุการณ์อื่นด้วยนะครับ
พักพระผลักคนหรือคนผลัก
ก็คือต่างคนต่างทำร้ายอะไรอย่างนี้ฮะ

มีความผิดต่างกันหรือไม่อย่างไรครับ
ก็ผิดอยู่แล้วครับถ้าเป็นเรื่องผลักแล้วทำให้เขาบาดเจ็บ ครับ
ทำให้เขาเสียหายนะครับก็ผิดเหมือนกัน
หรือไปด่าเขาไปดูหมินเหยียดหยามเขาก็ผิดอยู่แล้วครับ

ทีนี้ว่าพระนี่มันมันต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัยไงครับ
มันจะสูงกว่าเหมือนกับว่าเราคิดถ้าตามกฎหมายใช่ไหมครับ
บอกว่าคิดจะไปตีหัวเขาเงี้ย ทำร้ายเขาไปฆ่าเขาเงี้ยนะครับ ครับ
มันคิดเนี่ยมันก็ถ้าเป็นทางธรรมมันจะผิดใช่ไหมครับ

ครับ แต่ถ้าเราทางทางทางโลกเราเนี่ยนะครับ อ่า
คิดก็ยังไม่ได้ลงมือไม่ได้อะไรก็ไม่ ผิดอะไรนะครับ ครับเออ
เท่ากับถ้ากฎหมายอาจจะฉบับเดียวกัน
แต่ทางพระก็จะมีทั้งวินัยสงฆ์ด้วยที่ควบคู่กันไปด้วย
มีกฎกติกาของมหาเทราสมาคมควบคู่กันไปด้วย
ก็คือล้อกันไปทีนี้ถ้าเกิดกรณีที่บุคคลแต่งกาย

กรณีแบบนี้เคยเป็นข่าวเป็นคราว
ความผิดเกี่ยวกับศาสนานะครับ ก็จะมีแค่สามมาตราครับ

นี่ก็จะว่าด้วยเรื่องเรื่องการเหยียดหยามนะครับ
แล้วก็อีกสองศูนย์เจ็ดนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องการก่อความวุ่นวาย
ในที่เขาประชุมสงฆ์กันที่เป็นกิจกรรมทางวัฒนธรรมทางศาสนานะครับ
แล้วก็สุดท้ายก็แต่งกายนะครับเรียนแบบสงฆ์
เรียนแบบเอ่อนักพจน์นักบวช นะครับภิกษุสามเณรนะครับ ครับ
อย่างนี้ก็มีความผิดตามมาตรา สองศูนย์แปด เป็นเป็นประมวลกฎหมายอาญา
นี่คนแต่งกายเรียนแบบสงฆ์ถ้าสงฆ์แต่งกายเรียนแบบคน

สงฆ์แต่งเป็นคารวาสออกไว้ข้างนอก นี่ผิดตามกฎหมาย ครับ
เป็นเรื่องของพระธรรมวินัย นะครับแต่ถ้าเป็นการแสดง ครับ ค่ะ
เราจะแสดงภาพยนตร์อย่างเงี้ยนะครับแสดงละครแสดงลิเก
ก็ไม่ผิดอะไรเพราะมันไม่ไม่มีเจตนาพิเศษ
หมายถึงถ้าคนจะแต่งเป็นพระ ใช่ไหม ฮะอ่าครับ ใช่ ครับ
อาจารย์กรณีนี้ไม่ใช่เป็นการแต่งกายเรียนแบบ
แต่ว่าเป็นการทำท่าทางเรียนแบบ
สมมุติเรียนแบบเรียนแบบพระพุทธรูปในปางต่างๆท่าต่าง

เน้นจะเป็นเรื่องของการเหยียดหยามเหยียดหยามพระศาสนา

ก็เอาไปทำท่าทางไปโพสต์ไปอะไร

ไปจับหัวท่านอะไรท่านเงี้ยนะครับ
แล้วก็ทำล้อเลียนทำหน้าทำตาอย่างนี้ครับ
หรือเป็นโบสถ์เป็นสาราที่เขา
หรือเป็นมัศยิตที่เขาเคารพบูชา

เอาไปทำสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องนะครับ
ตรงนั้นนะครับก็คือจะเป็นเรื่องการดูถูกเหยียดหยาม
จริงข้อกฎหมายเกี่ยวกับทั้งทางโลกทางธรรมมีเยอะ
อาจารย์อยากให้บอกทิ้งท้ายคุณผู้ชมไว้หน่อยว่า
เหตุใดคนที่เป็นคารวาส
จำเป็นต้องศึกษาเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับสงฆ์
และเหตุใดคณะสงฆ์ถึงจำเป็นต้องศึกษากฎหมายเกี่ยวกับคาราวาส
ครับก็เรื่องการศึกษากฎหมายนี่บังคับใช้ทั้งหมดนะครับ

เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่มกุฎ มกุฎราชวิทยาลัย

มีทั้งกฎหมายปกครองกฎหมายสืบสวนสอบสวนกฎหมายมีหมดครับ

เพราะการออกคำสั่งการข้อบังคับต่างๆกฎระเบียบ

ที่กฎหมายนั้นก็คือกฎหมายที่ที่อยู่ในพระ ราชบัญญัตินั้นครับ
จะไปออกคำสั่งหรือจะไปทำอะไรที่ที่ไม่ถูก

ก็จะไปครอบคลุมเรื่องของมหาเทราสมาคม
ในการออกกฎระเบียบกฎวินัยสงฆ์อีก
กฎหมายก็จะซ้อนกันแบบนี้ทั้งทางโลกทางธรรมนะครับ
วันนี้หากใครยังมีข้อสงสัยสามารถโทรไปได้
ที่หมายเลขโทรศัพท์ของสภาธนายความฮะ

โทรไปปรึกษาได้เป็นสายด่วนของสภาธนายความ